ไปดูเรื่องค้าขายอีกที่หนึ่งคุณผู้ชมค่ะ
อันนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้านขายของชำค่ะโอ้โห
ทั้งคนขายเจ้าของร้านแล้วก็ลูกค้านี่ตกอกตกใจต้องหนีกันค่ะ
เพราะอาจจะเกิดอันตรายได้อยู่มีผู้หญิงคนหนึ่งถือท่อนเหล็กเข้ามา
แล้วฟาดไปทั่วร้านเลยค่ะเขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยถูกทำคุณสัยค่ะ
อะเนี่ยค่ะคือร้านก็คนกำลังซื้อกำลังขายกันเลยนะคะแล้วเหมือนกับอยู่ในตลาดอะ
ผู้หญิงคนนี้เข้ามามีท่อนเหล็กมาด้วยค่ะแล้วก็เสียงดังโวยวายอย่างที่เห็น

ทุบตีทำลายข้าวของในร้านนะคะ มีจังหวะหนึ่งเนี่ยเอาท่อนเหล็กคว่างใส่คนในร้านด้วย
แต่ว่าเขาหลบกันทันค่ะ นางอุไรรุ่งขุนจำนงค่ะ
ซึ่งเป็นเจ้าของร้านโทรแจ้งตำรวจสพบ้านค่ายมาทันทีค่ะ
แต่ตอนที่ตำรวจมาเนี่ยข้าวของก็พังหมดแล้วนะคะ
แล้วก็ผู้เสียหายก็เดินออกไปแล้วค่ะไปพร้อมกับท่อนเหล็กของเธอนี่แหละ
คุณอุไรรุ่งเจ้าของร้านบอกกำลังนั่งขายของอยู่ในร้าน
จู่ผู้หญิงคนนี้ค่ะอายุประมาณสี่สิบปีถือท่อนเหล็กเข้ามาในร้าน
ตะโกนถามหาคนชื่อตั๊ก ตั๊กไหนก็ไม่รู้นะคะเขาก็บอกเขาก็ไม่รู้จัก
แล้วก็เอาท่อนเหล็กฟาดไปที่โต๊ะของที่วางอยู่เสียหายค่ะ
ตะโกนเสียงดังหาว่าทางร้านทำคุณสัยใส่ไม่หยุดหย่อน
แล้วก็ถือท่อนเหล็กไล่ทำร้ายลูกค้าที่กำลังซื้อของ
คงลูกค้านี่วิ่งหนีกันกระเจิงนะคะ
ที่ผ่านมาปกติดีแล้วเธอหายหน้าหายตาไปประมาณห้าเดือน

ลักษณะเหมือนกับ คนกับเขาบอกว่าเหมือนกับคนสติไม่ค่อยดีอะค่ะ
เลยมาถึงก็มาฟาดโต๊ะส้มอะ แล้วเขาก็พูดอะไรที่เราไม่รู้ว่าพูดอะไร เขาพูดอะไรบ้างฮะ เขาไม่พูดอะไร
บอกว่าทำของใส่กูไม่รู้หยุดอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็เดินเข้ามาข้างในแล้วพอดีลูกค้าเขาก็มาเขาเดินตามมาแล้วก็ฟาดฟาดกระโดดลูกค้าลูกค้าหลบ แล้วก็ฟาดที่ตรงตู้ตู้ไอติมแล้วก็มาฟาดของที่หน้าเคาน์เตอร์

ไม่เขาก็เป็นลูกค้าที่เคยมาซื้อของ
แต่เขาก็หายประมาณห้าหกเดือนแล้วก็กลับมาก็สภาพนี้

อยู่ด้านหลังเนี่ยค่ะ
เราก็ไม่ได้ไป ไม่ไม่รู้จักเลย
นี่แหละค่ะไม่อยู่แล้วนะคะไปไหนก็ไม่รู้

ติดตามหาตัวผู้หญิงคนนี้คาดว่าน่าจะยังอยู่ในพื้นที่ค่ะ